ถ้าเกิดว่ามาถึงคดีของในบอสอีกเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกัน
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โคเคนรักษาฟัน
โอ้โหมันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาช่วงสองวันที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นเรื่องนี้เราก็เลยต้องไปตรวจสอบกัน
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ต้องการความชัดเจนแหละ
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโททันตแพทย์พจนาศพุ่มประกอบศรี
ท่านเนี่ยเป็นนายกทันตแพทยสภา ก็ถามถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
โดยนายกทันตแพทยสภาบอกว่าทางแพทยสภา
ยังไม่เคยติดต่อกับหมอฟันที่ทำฟันให้กับนายวรยุทธ์

ว่าหมอฟันคนนั้นใช้ยาตัวไหน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าได้รับทราบข้อมูลจากหมอฟันคนนั้น
จะสามารถอธิบายได้ชัดเจนมากขึ้น
แล้วการจะสรุปจะฟันทงว่าไอสารที่พบในร่างกายเนี่ย
มาจากยาทางทันตกรรมเนี่ย
ทางนายกทันตแพทยสภาบอกว่ายังสรุปไม่ได้ตอนนี้
อันนี้คือสิ่งที่บอกเบื้องต้น
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามต่อค่ะว่าเอ๊ะถามหน่อยนะคะ
อยากรู้ว่าในวงการทันตกรรม
เขามีการใช้โคเคนในการรักษาฟันจริงไหม

ซึ่งนายกทันตแพทยสภาก็ยืนยันนะว่า
จริงถ้าเกิดย้อนไปแปดปีที่แล้ว
ก็คือช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น

ใช่หรือว่าก่อนหน้านั้นไปอีกเนี่ยนะ
ในวงการทันตกรรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้โคเคนนะ
คือมันเคยใช้แบบนานเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วอะค่ะ
แล้วสาเหตุที่ช่วงแปดปีที่แล้วหรือก่อนหน้านั้น
ไม่ได้ใช้โคเคนในวงการทันตกรรม

ที่มีคุณภาพดีกว่ามีผลข้างเคียงน้อยกว่า
สารพวกนี้มันเป็นลักษณะสารสังเคราะห์ค่ะคุณผู้ชม
มันก็จะมีทั้งชื่อลิโดเคนเมพิวาเคนอาทิเคน
คือส่วนใหญ่มันจะลงท้ายด้วยเคนเคนเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าสารพวกนี้มันจะทำให้เกิดอาการชาได้ดีกว่า

ทีนี้ทันตแพทย์เขาก็จะมาเลือกใช้สารพวกนี้
แล้วโคเคนไม่ได้ถูกนำมาใช้หายไปจากวงการทันตกรรมแล้วนะคะ

ถูกต้อง ใช่ เออ ใช้กันแล้ว ห้าสิบปีได้
คือใช้ป้ายบริเวณเยื่อบุที่ต้องการให้เกิดการชา

อีกวิธีหนึ่งคือฉีดเฉพาะจุด
แต่การฉีดเฉพาะจุดมันออกฤทธิ์ไม่นานนะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องสารตกค้างในร่างกายมันก็เหมือนกับสารสงเคราะห์ชนิดอื่น
ที่มันตกค้างกันได้บ้างแต่มันไม่ได้อยู่นานตลอดวันค่ะ
เออเอาฟังค่ะฟังนายกแพทยสภาบอกนะคะ
ตัวโคเคนเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในวงการทันตกรรมณปัจจุบันนี้
แต่มันเป็นประวัติศาสตร์ของวงการทันตกรรม ว่ายาชาเนี่ยตัวโคเคนก็มีบทบาท
ในเรื่องการทำให้ชา แต่ผลข้างเคียงของโคเคนเนี่ย
มันทำให้ร่างกายเนี่ยมีความดันโลหิตสูงขึ้นแล้วมันเป็นอันตราย
มันก็ถอยออกจากวงการโดยอัตโนมัติแล้วยาชาที่ใช้ปัจจุบันนี้
มันเป็นสารสังเคราะห์ไม่ใช่เป็นสารที่มาจากการสกัดมาจากพืช
ต้นทางมันต่างกันแล้วแล้วก็วัตถุประสงค์ก็ต่างกันแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอ้างบอกว่าใช้โคเคนในปัจจุบันนี้
เพื่อรักษาทันตกรรมเนี่ย น้ำหนักมันไม่พอ
นี่แหละค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วนักข่าวก็สงสัยค่ะ
ถามต่อเพราะว่าข่าวนี้คนก็อยากรู้ไง
ก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะนายกทันตแพทยศภาคะ
มันเป็นไปได้ไหมอะที่จะมีการลักลอบเอาพวกโคเคนเนี่ย
มาใช้ในการรักษาฟันซึ่งท่านก็บอกนะโอ๊ยไม่มีแน่นอน
แล้วรูปแบบยาชาที่ใช้เนี่ยนะเขาจะเป็นหลอดที่ผลิตมาสำเร็จรูป
แล้วก็เอามาใส่กับเครื่องมือเลยคือมันไม่ได้ดูดออกมาจากขวด
คือหมอฟันเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้โคเคน ใช่
ยังไงเขาก็ไม่ใช้มันมียาตัวอื่นที่ดี

ใช่ค่ะและถ้าเกิดว่าหมอฟันนำโคเคนมาใช้
อันนี้ถือว่าเป็นสารเสพติดเอามาใช้รักษานี่นะ
ผิดจัญญบันแล้วทันตแพทยสภา
ไม่มีทางนิ่งดูดายเพราะว่าก็มีหน้าที่ในการควบคุม
เรื่องคุณภาพการรักษาของทันตแพทย์
ให้ได้มาตรฐานเพื่อรักษาคนไข้ให้ดีที่สุด
ยกให้ข้อมูลแต่ว่าทีนี้นะฮะทีนี้มันมีข้อมูลที่สำคัญมาก
เพราะว่าเขาบอกหมอที่รักษาฟันบอสเนี่ย
ติดต่อทันตแพทยสภาด้วย ใช่
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางทันตแพทย์พเด็จตั้งนามสกุลอุปนายกทันตแพทยสภาเนี่ย
บอกนะบอกว่าหมอฟันที่รักษาในบอสเนี่ยติดต่อมาเป็นการส่วนตัว

ใช่ติดต่อมากับกรรมการทันตแพทยสภา
แล้วก็ยืนยันนะว่าไม่ได้ใช้โคเคนในการรักษาฟัน
เพราะว่าคลินิกทันตกรรมไม่ได้ใช้โคเคนอยู่แล้ว
มันเป็นยาเสพติดคือใช้ยาชาที่อนุญาต
แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะมีการเชิญหมอฟันคนนี้มาไหม
ซึ่งเขาบอกว่าต้องรอให้ทันตแพทย์คนนี้
เตรียมข้อมูลการรักษาก่อนเพราะเรื่องมันผ่านมา เจ็ดแปด ปีแล้วไง
แต่หมอฟันคนนั้นเขาเปิดเผยมาบอกว่า ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี ห้าห้า
หรือว่า ห้า วันก่อนที่นายวรยุทธ์จะเกิดอุบัติเหตุ
วันที่สามกันยายน คือนายวรยุทธ์ได้ไปรักษาอาการเหงือกอักเสบ

และหมอฟันประจำของนายบอสก็มีการฉีดยาชา
จ่ายยาให้กิน สิบห้า เม็ด
ตัวยาทั้งหมดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโคเคนทั้งสิ้น

ทีนี้นะฮะก็จะไปให้ข้อมูลต่อกรรมาธิการชุดต่าง
ที่ต้องการข้อมูลพร้อมเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น
แต่ตอนนี้ขอพักแป๊บเดียวเพราะยังเครียดอยู่
คุณหมอฟันท่านนั้นบอกนะฮะยืนยันไม่มีการใช้โคเคน
งงอยู่ว่าโคเคนมาจากไหนนะฮะ
เข้มข้นนะสำหรับคดีบอสวรยุทธ์เนี่ยนะฮะ